ทีนี้พูดถึงเรื่องของการแถลงข่าวของผู้บัญชาการสอรเนี่ยนะคะ
คือปกติแล้วท่านจะแถลงคือถ้าเป็นวันปกติเลยจะแถลงสองครั้ง
ช่วงสายกับช่วงเย็นหลังจากนั้นก็ลดลงเหลือวันละหนึ่งครั้ง

ทีนี้เมื่อวานนี้ก็แถลงในช่วงเวลาเดิมนะประมาณสิบโมง
แต่วันนี้เรารอแล้วรอเล่านะคะรอจนถึงช่วงเวลาเกือบบ่ายสามโมง
ก็คือบ่ายสองห้าสิบนาทีท่านออกมาแถลง
และท่านก็ปิดท้ายด้วยข่าวดีให้เราได้ยิน
ก็คือคำว่าปฏิบัติการของวันนี้เริ่มแล้วตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
เดี๋ยวเราย้อนไปฟังคำแถลงของท่านอีกครั้งค่ะ
ครับก็สวัสดี พี่น้องสื่อมวลชน นะครับ เอ่อ
ผมขออนุญาตเมื่อคืนเราบอกไปแล้วว่าเราได้น้องๆเข้ามาสี่ท่านนะฮะ
วันนี้ก็ขอความคืบหน้ารายงานให้ทราบนะครับ
อยู่ดีมีสุขที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับเอ่อ
เมื่อเช้านี้ก็บ่นหิวนะครับขอข้าวผัดกะเพรา นะครับ
ก็อยู่ดีมีสุขแต่แต่แต่ยังต้อง แยกจากผู้ปกครอง
แยกจากคนอื่นอีกระยะหนึ่งเพราะว่ากังวลเรื่องของการติดเชื้อ
นะครับแล้วก็ทางการแพทย์เองกำลังพิจารณาว่า
จะให้ญาตินะครับเข้าไปเยี่ยมแบบไกลเยี่ยมแบบดูตู้กระจก
หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หรือไม่นะฮะกำลังกำลังหารือกับทางแพทย์ที่เชียงรายประชานุเคราะห์อยู่
นี่คือความคืบหน้าแล้วเป็นข่าวดีของพวกเรานะครับผมขออนุญาตนำมารายงานนะครับ
คือจะให้รายงานต่อเนื่องบางทีเราก็ไม่มีความคืบหน้านะครับ
ตรงนี้ต้องขออภัยจริงว่าบางระยะเวลาอาจจะขาดหายไปบ้าง
ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ในขณะที่มีเรื่องดีๆหลายๆเรื่อง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต่อเรื่องดีๆแต่ขอแทรก เรื่องที่เป็นปัญหานิดนึงนะครับ
เมื่อวานนี้ เราจับได้ว่ามีการสแกนความถี่ ที่เราใช้ในการสื่อสารของเรา
แล้วก็ไปเผยแพร่แต่เผยแพร่ไม่จริงนะครับ
มีการไปเผยแพร่ในสื่อมวลชนแล้วก็ออกข่าวไปว่า
เรารับน้องเข้ามาหกคนอะไรอย่างนี้ทำให้เกิดความสับสน
อันนี้ขออภัยนะครับทางตำรวจกำลังตรวจติดตามอยู่นะครับ
ว่า ดำเนินการอย่างไรนะครับลักษณะเป็นอย่างไรอะไรยังไง
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีการโดรนบินผิดสองเรื่องนะครับ
เอ่อกำลังตรวจสอบและกำลังตามหาผู้ที่บินอยู่
แล้วก็รู้สึกว่าถ้ารายงานล่าสุดนะฮะ
รู้สึกว่าจะเรียกมารายงานตัวได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้รับเอ่อ
ชัดเจนตรงนี้ยังไม่เห็นว่าตรงนี้นะฮะแต่รายงานทางโทรศัพท์มาว่า
ได้นำคนที่บินโดรนผิด คือเราประกาศตรงนี้เป็นสวน
เป็นจุดปฏิบัติการนะครับ การบินโดรนก็คือการไปแทรกแซงกระบวนการในการทำงานของพวกเรา
รวมทั้งไปแทรกแซงกระบวนการในการบิน เฮลิคอปเตอร์ในการยกตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่
อาจจะทำให้แทรกแซงกระบวนการต่างและอาจจะให้ทำให้ความเสียหายได้
ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายซึ่งเรื่องนี้เราประกาศไปสองครั้งแล้ว
ตั้งแต่ต้นต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในชั้นนี้เนี่ย
เราถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ ขอความร่วมมือและประกาศไปแล้ว
ก็ให้ความร่วมมือกับเราน้อยแต่จริงๆแล้ว
พี่น้องส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือดีมากนะครับก็ให้ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่ง
เมื่อวานนี้ที่ผมให้ข้อมูลพวกเราไปว่า ในการปฏิบัติงานเมื่อเสร็จไปแล้ว
เราต้องเตรียมความพร้อมใหม่นะครับนักดำน้ำต้องพักให้เต็มศักยภาพ
เพื่อจะเอาศักยภาพที่เหลือมาใช้ในการดำน้ำต่อไปนะครับเราต้องไปวางถังอากาศ
ต้องวางอุปกรณ์ความพร้อมต้องร้อยต้องดึงเชือกให้ตึงใหม่
เผื่อน้องเขาต้องใช้ในการดึงตัวขึ้นมาหรืออะไรต่างทุกจุดเราต้องกลับไปเช็คหมดเลย
ซึ่งผมให้ข้อมูลไปเมื่อวานว่า จะต้องประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ
บวกลบนิดหน่อยซึ่งจริงแล้วผมจะใช้คำว่ายี่สิบชั่วโมงหรือกว่านั้นนะฮะ
เมื่อวานถ้าฟังดีๆนะครับที่ผมพูดไปคือ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือกว่านั้นนะครับ
ถ้าคิดจากเมื่อวาน ยี่สิบ ชั่วโมงหรือกว่านั้นก็คงจะเป็น สองทุ่ม หรือ สี่ทุ่มอะไรของวันนี้นะครับ
ประมาณนั้นนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ที่พวกเรายืนยันกันว่า น้ำอยู่ในสภาพที่ดี นะครับ
แล้วเราก็มีทีมเพียงพอที่จะปฏิบัติวันนี้สถานะตอนนี้ เราวางแล้วตรวจเช็คทุกอย่างพร้อม
อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม แล้วก็วางท่อออกซิเจนตามตำแหน่งที่วางแผนไว้พร้อม
ขออนุญาตประกาศกับพวกเราว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด น.เศษที่ผ่านมาเราปฏิบัติการครั้งที่สองแล้วครับ
ขออนุญาตแค่นี้นะครับนะครับเราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยน้องเขาเป็นครั้งที่สองภายในวันนี้
เร็วกว่าเวลาที่กำหนดประมาณสี่หรือห้าชั่วโมงนะครับขออนุญาต
อะไรนะครับ ตอบไม่ได้นะครับ ขออนุญาตในในรายละเอียดตรงนี้เป็นการปฏิบัติการนะครับ
แต่ยืนยันว่าข่าวดีก็คือ สภาพทุกอย่างยังดีเหมือนเมื่อวาน
อากาศน้ำความแข็งแกร่งของน้องเขา แล้วก็โดยผลที่เราดูจากเมื่อวานนี้
แผนต่างๆที่เราวิเคราะห์แล้วข้อต่างๆเอามาปรับปรุงแล้ว
วันนี้เราคิดว่าเราพร้อมเหมือนเดิมและจะปฏิบัติให้เร็วขึ้นเพราะเรายังกลัวฝน
ทุกคนมีความพร้อมเราเร็วกว่าเดิมได้ประมาณห้าชั่วโมงเราจะเร่งปฏิบัติการ

กี่โมงก็เป็นอีกเรื่องนึงในการปฏิบัติการแต่เมื่อประมาณ สิบเอ็ด น.เศษ
ส่งการหน่วยปฏิบัติการเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นหน่วยปฏิบัติการบูรณาการนานาชาติเหมือนเดิมนะครับทุกชาติ ชุดเดิม
แต่มีเสริมกำลังหรือผลัดเปลี่ยนกำลังบางคนนะครับที่อาจจะอ่อนล้านะครับ
เพราะว่าเราปฏิบัติการต่อเนื่องกันซึ่งเร็วกว่าที่เราคาด
คือเราเร็วว่า ยี่สิบ ชั่วโมงหรือหรือกว่านั้น แต่วันนี้เราไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง
ถ้านับแล้วผมนับแล้วจะตกประมาณสัก สิบแปด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ชั่วโมงเราทำได้พร้อม
เพราะฉะนั้นขออนุญาตว่า เราส่งหน่วยปฏิบัติการเข้าไปแล้วแล้วก็หวังว่าทุกท่านนะฮะ
ให้กำลังใจกับทีมปฏิบัติการแล้วเราหวังว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
เราจะมีข่าวดีนะครับขอให้พวกเราคิดตรงนั้นแต่ในรายละเอียดก็คงจะเดี๋ยวมา
ถ้ามีข่าวดีเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ แล้วก็ถ้าไปเยี่ยมได้ที่โรงพยาบาลเชียงรายหรือหมอพร้อม
ผมก็จะมาบอกกันเหมือนกันแต่ในชั้นนี้ขออนุญาตจริงๆไม่ตอบในรายละเอียดนะครับ
เพราะว่าผมต้องคุมแผนปฏิบัติการแล้วทุกท่านแต่ละเรื่องทุกคนต้องคุมหมด
ไม่มีใครที่จะว่างในการปฏิบัติการตรงนี้เพราะเราส่งเจ้าหน้าที่ไปแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ด นอเศษนะครับ
ขออนุญาตตรงนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
นั่นคือคำแถลงของผู้บัญชาการสอรนะคะ
ตอนแรกท่านพูดหลายเรื่องเลยเรื่องของการทำงานมาก่อนเลย
เกี่ยวกับปัญหาของการทำงานสื่อมวลชนโดรนบินตามเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็ไล่มาที่เรื่องของการสูบน้ำยังทำต่อเนื่อง
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็พูดถึงเรื่องของการหาปล่องหาโพรงต่าง
แต่ปิดท้ายนี่แหละบอกมีข่าวดี
ปฏิบัติการเริ่มแล้ว สิบเอ็ด นาฬิกาพอผู้สื่อข่าวพยายามถามว่า
ออกมากี่คนคะท่านล็อตนี้มาอีกกี่คนคาดว่าจะออกมากี่โมง
บอกขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตอบทีหลังผมให้ข้อมูลได้เท่านี้
และเชื่อว่าหลังจากนี้ท่านน่าจะแถลงอีกครั้งและจะเป็นข่าวดีอีกหนึ่งวันค่ะ